คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ได้เห็นข่าวในโลกออนไลน์นะฮะ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเรื่องการฉีดวัคซีนผสม
คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้ว คุณโน้ตอุดม ลาสิกขานะฮะ ใช่ครับ ครับ พี่โน้ต เป็นพระโน้ตแล้วนะฮะ
ลาศิกขานะครับแล้วก็เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเงียบนะฮะ
แล้วก็เรียบง่ายณวัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ
นี่คือภาพจริงนะฮะตอนแรกก็เอ๊ะ พี่โดสแสดงหนังอะไรหรือ
หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ
หลังจากที่คุณโน๊ตอุดมนะครับต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างที่เราทราบไป
แล้วก็ทอล์กโชว์ที่ผมก็เฝ้าดูอยู่เอาใจช่วยอยู่นะฮะเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่สิบสาม
เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนล่าสุดเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด
เจออย่างนี้ทุกคอนเสิร์ตอะ ใช่ฮะล่าสุดครับในเพจเดียวซึ่งเป็นเพจ
ทางการของคุณโน๊ตอุดมเนี่ยนะฮะโพสต์ภาพการลาศิกขาของพระโน้ต
หรือชื่อทางธรรมว่าอุดมอธิจิตโตนะฮะโดยระบุว่าอุปสมบทนะ
วัดถ้ำบำเพ็ญบุญอำเภอพานจังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับ
เวลาสิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีมีภาพพิธีบวชแบบเรียบง่ายครับ
กันเป็นจำนวนมากขณะที่ในเพจเพจหนึ่งนะครับได้เปิดเผยภาพของพระโน้ต
ที่ท่านอยู่ในผ้าเหลืองพร้อมรูปที่มีข้อความเขียนด้วยลายมือ
เปิดเผยถึงชีวิตของพระสมณะในขณะนี้ว่าตอนนี้พระภิกษุสงฆ์นะครับ
ตกอยู่ในความลำบากไม่น้อยอยากให้ญาติโยมพี่น้องประชาชน
ช่วยหันมาธนุบำรุงศาสนากันหน่อย โดยพระนดเขียนเป็นกลอนท่อนหนึ่งนะครับ
บอกว่าโยมไม่รู้โยมไม่เห็นโยมไม่ถามปล่อยให้พระเคว้งคว้างไว้กลางทาง
จึงต้องสร้างกรุ๊ปไลน์นี้ไว้แลกเปลี่ยนสิ่งของปัจจัยต่างๆนานาเอ่ย
แล้วลงท้ายว่าอธิจิตโตรายงาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพระโน้ตอุดมนะครับ
ก็ทราบมาว่าท่านอยากจะบวชเงียบนะครับ
ตอนแรกก็ไม่ตั้งใจจะให้เป็นข่าวเพราะว่าอยากจะศึกษาธรรมะอย่างสงบ
ส่วนกำหนดศึกนั้นนะครับยังไม่ทราบ
ก็แล้วแต่ท่านตัดสินใจ
ล่าสุดครับแอดมินเพจเดี่ยวเนี่ยออกมาให้ข้อมูล
ด้วยว่าพระอุดมนะครับท่านอยากบวชอย่างสงบ
จึงขอไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ไม่อยากให้ใครเดินทางไปหาท่านที่วัดในช่วงนี้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามมาโดยตลอด
หลังจากลาศิกขาแล้วนะครับท่านจะชี้แจง ถึง ความตั้งใจในการบวช
ใช่ นะฮะทางเพจอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง โอ้ดีมาก
ก็เป็นห่วงหลายคนก็ติดตามอาการป่วยของพิธีกรชื่อดังฮะ คุณณวัฒน์ใช่ คุณณวัฒน์อิสระไกรศรีนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้อาการ พี่ณวัฒน์
ท่านยังน่าเป็นห่วงอยู่ในแฟนเพจเฟซบุ๊คของคุณนวัดนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าขณะนี้คุณนวัดเนี่ยต้องให้ออกซิเจนความดันสูงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ

เชื้อที่คุณนวัดได้รับมันเป็นเดลต้าที่แรงมากหรือเชื้ออินเดียที่แรงมาก
ใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ฉีดวันละสองชั่วโมงเข้าทางเส้นเลือด
เหมือนทางน้ำเกลือนะฮะ ต่อเนื่องทุกวัน
ต้องควบคุมกับการฉีดยาที่หน้าท้องให้เลือดมันไหลเวียน
เพราะร่างกายต้องนิ่งนะฮะและอีกหลายวิธีทางการแพทย์
และขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการต่อสู้กับเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งใต้โพสต์นี้นะครับมีคนมาให้กำลังใจ
ส่งกำลังใจให้คุณนวัดกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
และล่าสุดคุณนวัดก็พูดคุยผ่านไลน์
บอกกับทีมข่าวบอกว่าทรมานมากแต่พี่จะไม่หมดหวัง
พี่นวัดเนี่ยรักษาตัววันนี้ถือว่าเป็นวันที่สิบสามแล้วนะฮะ